พูดถึงเรื่องแฟนคลับสนับสนุนกันแล้ว
บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนคลับของพระเอกหนุ่มนายนพัฒน์

บอกเลยคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดู
เบื้องหลังความหล่อแบบเป๊ะปังทุกกระเบียดนิ้วกันเลยนะฮะ
แต่ก่อนอื่นดูภาพน้องแล้วขออวยชัยให้น้องนายนิดหนึ่งหล่อมาก หล่อแบบไม่เผื่อแผ่ใครเขาว่ากันว่านะหล่อเหมือนไม่เผื่อวันพรุ่งนี้เพราะ

มีช่างหน้าช่างผมรุมล้อมเช็คความหล่อ

และแน่นอนว่าหนึ่งในผู้ที่อยู่เบื้องหลังความหล่อเป๊ะ
ของน้องนายนั้นก็ต้องยกความดีความ
ชอบให้กับแม่หมูพิมพากาค่ะที่ตอนนี้มีลูกสะพ้ายมโนทั่วประเทศแล้วนะคะแม่
คุณแม่เนี่ยคอยจัดแจงดูแลอย่างใกล้ชิดเลยตรงไหนไม่เป๊ะแม่หมูไม่ให้ผ่านค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนี้นะคะแม่หมูขอเผยเบื้องหลังความหล่อเป๊ะแบบว่าทุกองศาของลูกชายสุดหล่อคนนี้เลย
จะมีเทคนิคยังไงไปดูจากคลิปนี้กันเลยค่ะ เสื้อผ้าสวยสุดๆอะเป๊ะใช่ป่ะนายไหนดูซิดูซิดูซิดูซิโอ้ยใส่พอดีมากเลยเนี่ยลูกเขามีทำเสื้อผ้าใส่ตัดพอดีตัว เก่งมาก มันต้องเป๊ะเนาะ ใช่นะคะเรียกว่า วงการบันเทิงอะเนาะ
ดูแลดีทุกระเบียดนิ้วจริงนะคะยกให้เลยค่ะ